คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับซึ่งทั่วประเทศได้มีพิธีทำน้ำอภิเษกจากน้ำที่ตักจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ซึ่งอยู่ที่พระอารามหลวงทั่วประเทศไทยเลยคุณผู้ชมครับ ไปเริ่มดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะครับ
ได้มีการจัดทำพิธีทำน้ำอภิเษกที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมือง
จังหวัดเชียงใหม่ครับโดยมีน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสามแหล่ง
คืออ่างกาหลวงดอยอินถนนครับขุนน้ำแม่ปิงอำเภอเชียงดาว
แล้วก็วัดบุภามรามอำเภอเมืองพระสงฆ์ประธานฝ่ายสงฆ์ก็ให้ศีล
ประกาศชุมนุมเทวดาเจิมเทียนชัยเทียนมงคลและเทียนพุทธาพิเศษพระสงฆ์สามสิบรูป
เจริญพระพุทธมนต์คาถาจุดเทียนสวดภาวนานะครับ ส่วนที่จังหวัดพะเยาได้จัดทำพิธี
ทำน้ำอภิเษกที่วิหารวัดศรีคมคำอำเภอเมืองในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีน้ำจากขุนน้ำแม่ปืมอำเภอแม่ใจครับ
แล้วก็ขุนน้ำน้ำคะอำเภอปงแหล่งต้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดก็ทำพิธีพระสงฆ์สวดภาววานนะครับ
แล้วก็เจริญจิตภาวนาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนำน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำโบราณตระพังทอง
บ่อน้ำโบราณบ่อทองและบ่อน้ำโบราณบ่อแก้ว
ประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร
หรือว่าวัดพระปรางครับอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย
โดยมีพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์คาถาจุดเทียนชัยประคมของชัย
สวดพายวานนะครับเจริญจิตภาวนาอธิษฐานเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ส่วนภาคอีสานก็มีการทำพิธีเช่นเดียวกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งได้มีก
นำน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวัดกู่ประพาชัยอำเภอน้ำพองมาประกอบพิธีทำน้ำอภิเษก
ภายในพระมหาธาตุแก่นนครวัดหนองแวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองครับ
โดยเริ่มพิธีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็เสร็จสิ้นพิธีเวลา ยี่สิบนาฬิกา
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมีการจัดพิธีทำน้ำอภิเษกที่พระอุโบสถ
วัดมัชิมาวาดพระอารามหลวงอำเภอเมือง
เริ่มพิธีตามเลิกก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
ประธานสงฆ์เจิมเทียนชัยเทียนพุทธาพิเศษและเทียนมงคล
พระสงฆ์พระภานวานจนเสร็จสิ้นพิธี
อำเภอเมืองจากน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำสามประสบในอำเภอสังขระบุรี
พระสงฆ์จุดเทียนชัยและเทียนพุทธาภิเษกสวดภาน
วานเจริญจิตภาวนาจนเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะครับก็จัดทำพิธีทำน้ำอภิเษกที่วัดตานี
สโมสรนะครับที่พระอารามหลวงนะครับ
ที่อำเภอเมืองพิธีกรรมก็ดำเนินไปตาม
ปกติเหมือนกับทุกจังหวัดที่ผ่านมานะครับ
ทั้งในเวลาเก้านาฬิกาก็คือของวันที่เก้านะครับก็
คือวันนี้ก็จะมีพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษก
ก่อนจะอัญเชิญคนโทนน้ำอภิเษกของทุกจังหวัด
มารวมไว้ที่กระทรวงมหาดไทยในวันพรุ่งนี้
ในวันที่สิบแปดเมษายนครับ
ก็เป็นพิธีที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนะคะ
ก็เป็นความสวยงามแล้วก็จัดขึ้นพร้อมกันทั้งจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยด้วย